ไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านน่ารักเนอะ

จำไว้นะ ยิ่งสูง

ดีจังเลย ยิ่งสูงยิ่งติดดิน
ใช่แล้วก็พ่อบอก

เล่นลูกเหรอ

เอ้าไปเกาหลี

เขาไม่ได้ทำ

ตามันหลุด
จำเสียงลูกได้โอเคลูกจริง

ขนาดเขากอดเขาหอมนะ โอ้ยตายแล้ว แล้วยังไงแล้วยังไง

ไปมีกิจกรรมเลี้ยงอาหารเด็กด้อยโอกาส

เนี่ยจุ๋ยนี่นะไปล่วงก๋วยเตี๋ยวไปลวกก๋วยเตี๋ยว

วันเกิดวันเกิดเชื่อเขาเขา
เขาสกรีนว่าอะไรอะคะ

เพราะพี่ม้าเนี่ยเป็นแค่เพื่อนพ่อเท่านั้นนะ

บ้า มานั่นแหละ

เขาก็เลยโพสต์ลงไอจี
เป็นรูปดำขาว

บนหิน บนก้อนหิน เป็นรูปซิลูเอตเป็นเงา

จะคอยอยู่ข้างเสมอไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข